แล้วคุณล่ะโหลดหรือยัง

นับหนุนโดย

สนับสนุนโดย Big C ถูก
สุดๆไปเลย แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ ออมสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ

ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
นะคะมาพูดคุยให้คุณแม่บ้านเป็นแรงบันดาลใจนะคะ

โอ้โห นี่เรื่องธุรกิจวันนี้นะจะบอกลูกๆทั้งสองคนเลยต้องบอกว่า
เป็นธุรกิจที่พวกเราเนี่ยคุ้นตามาตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะ คือว่า

อันนี้เนี่ยไม่เหมือนกับสายไหมธรรมดาทั่วไปที่เราเคยรู้จัก
เขาก็จะสรรสร้างเป็นตัวการ์ตูนน่ารัก
เป็นเจ้าแรกของเมืองไทย

เราจะเชิญเข้ามาพูดคุยกับเรานะ

แม่บ้านพารวย
คุณรักอัครวัฒน์อัครวัฒนภง
เจ้าของธุรกิจเลิฟสายไหม
สายไหมแฟนซีเจ้าแรกของประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ

ผมทำธุรกิจเกี่ยวกับขนมสายใหม่ครับ
แต่ว่าเป็นขนมสายไหมแบบใหม่ที่เรียกว่าขนมสายไหมแฟนตาซีครับ ค่ะชื่อ

น่ารักมากเลยอยากกลับไปวัยเด็กมากเลยอะแม่ ตอนเราเด็ก
นี่นะคุ้นเคยกันมากเลยขนมสายไหม

แต่ต้องบอกว่าคุณรักสามารถสร้างมูลค่าจากห้าบาทสิบบาทนะคะ
ต่อยอดไปเป็นอุ้ยแปดสิบบาท

สายไหมธรรมดาเนี่ยสมมุติอันละสิบบาทนะ
วันหนึ่งขายได้ห้าสิบอันก็ตกได้วันละห้าร้อยบาทกลับบ้าน
แต่ คุณรักเนี่ยเพิ่มมูลค่าโดยการใส่ไอเดียเก๋แบบนี้เข้าไปนะคะ
มีอันถูกสุด สามสิบ บาทใช่ไหมคะ สามสิบ ครับ

อันเท่ากับว่ารายได้เนี่ยจะอยู่ที่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ก็อันดับแรกเลยตัวขนมเนี่ยเมื่อเราเห็นครั้งแรกปุ๊บมันก็น่ารัก

น่ารักก็อยากได้มาครอบครองนะครับ

ที่สองก็คือมันสามารถเป็นขนมแทนสื่อความรักได้นะครับ
เพราะว่าความจริงแล้วก็มีรูปเป็นดอกไม้รูปหัวใจด้วยนะครับ

สมมุติเราเดินนะเราทำคือต่อให้เป็นผู้ใหญ่แล้วนะเราก็เอ็นแอลแฟนได้เลย
น่ารักจังเลยอยากได้คือแม่แม่

น่ารักจังเลย แม่ไม่ดี

ชื่อร้านว่าเลิฟใจใหม่ อ่าแล้วถามหน่อยทำไมถึงไม่เลือกทำขนมอย่างอื่นทำไม

แล้วเราก็เลยคิดว่าโอเคอันนี้น่าจะทำได้
แล้วก็ดูแล้วมันมีสีสันมันน่ารักดีก็ย้อนวัย
ก็เลยอยากทำ แล้วเราสามารถทำธุรกิจนี้ขึ้นมาได้เลยไหมหรือว่า

ก็คือตอนระหว่างที่พอเราเห็นครั้งแรกปุ๊บเราก็เลยอยากทำเลย
แต่ว่าก็เริ่มสั่งซื้อเครื่องอะไรมาลองทำมาฝึกก่อน
เพราะว่าจุดเริ่มต้นก็คือเราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวขนมสายใหม่เลยเหมือนกัน
ครับก็เลยมาลองฝึกลองทำอะไรพวกนี้ครับ
ก็แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิด อ้าวทำไม

นี่เขาลงทุน เอาแล้วเรามาเราเรามาเป็นเครื่องนี้ได้ยังไงอะ เครื่องนี้ได้ยังไง ก็สุดท้าย สุดท้ายก็เอ่อเอาจากปัญหาที่เราเจอครับมาสร้างเองมาสร้างเป็นของเอง ดิฉันจะบอกคุณผู้ชมว่า
ก็คือคุณรักเนี่ยเขาเป็นวิศวกรแล้วก็เขียนโปรแกรมเองด้วยเพราะฉะนั้นเครื่องไม้
มันควบคุมผ่านบนมือถือไปเลย
ยังปัจจุบันก็คือเปิดปิดด้วยมือถือมีแอปบนมือถือ ก็ทำเป็นเครื่องก็ทำเป็นเครื่องแรกของโลกถ้าพูดง่ายๆ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนั้นแล้วเหรอคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๋งมากทำสา

มือถือสั่งการเหรอคะ ครับใช่ครับ แล้วกว่าที่จะมาเป็นรูปอะไรแบบเนี้ยมันอุปสรรคเยอะไหมคะ อ๋อเยอะมาก
ครับคือความจริงแล้วไอ้ตัวการ์ตูนนี่คือมันยังไม่มีคนทำนะ
ตอนนั้นนะฮะเพราะมีแต่ทำเป็นรูปดอกไม้ของพริกเนี่ยแต่ว่าอันนี้
แครอท เออเป็นsnowman อ่าครับใช่ ก็เลยจู่ๆก็ได้ไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยอันเนี้ยมันทรงแล้วมันคล้ายๆเหมือนกับขนมสายไหม ก็เลยเออลองมาฝึกทำดูจากจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะฮะ ก็เลยดัดแปลงแบบนี้ อ่า โอ้แล้ว พอเริ่มแล้ว มันปังเลยไหมคะขายได้แบบเยอะเลยไหม โอ้ก็คนต่อแถวยาวเลยครับ โอ้ยถามหน่อยซิ ว่าขายที่ไหนบ้างคะ ค่ะ เออโดยปกติคือก็ออกพวกตามงานอีเวนต์พวกตามห้างสรรพสินค้าอะไรพวกนี้เช่น อ่าครับใช่ พวก ที่ห้างมีขายใช่ ไหม
ถ้าถูกสุดก็จะเป็นไซส์เล็กก็อยู่ที่ สามสิบ
บาท สามสิบ แล้วแพงสุดล่ะคะ แล้วสูงสุดล่ะคะ
ถ้าสูงสุดก็มาร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง

สามารถเพิ่มมูลค่าได้ถึงขนาดร้อยหนึ่งเลยอะ
ต้องบอกว่ามันไม่ได้ราคาสูงแต่สิ่งสำคัญเลยคุณผู้ชมค่ะ
อยากจะให้เอาเป็นแบบอย่างคือความไม่ย่อท้อของคุณรักนะ
สู้มาจนถึงตรงนี้นะอยากจะรู้จริงว่า
ถ้าเกิดคุณผู้ชมทางบ้านตอนนี้นะครับแม่บ้านทั้งหลายดูอยู่

จะเริ่มต้นอย่างไรคุณรักเปิดสอนหรือไม่
ก็ตอนนี้มีเปิดสอนครับก็สามารถเข้าไปดูที่บนเว็บไซต์ของผมได้นะครับ
มีเปิดอบรมก็สอนเนี่ยวิธีการทำพวกนี้นะครับ
แล้วคอร์สหนึ่งแพงไหมคะเท่าไหร่เอ่ย
ก็ คอร์สที่ผมสอนเนี่ยก็คือ อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท
อันนี้คือทุนสมมุติว่าไม่ค่อยมีทุนอะก็เจ็บ
ก็อาจจะพันเก้าร้อยบาทสำหรับในเรื่องการค่าอบรม
แล้วถ้าเกิดว่ามีทุนเยอะล่ะคะเราอยากจะซื้อเฟรนชายอย่างนี้ได้ไหม
ก็มีทั้งเซตเลยครับก็พร้อมทั้งหน้าร้านคีออสครบเรียบร้อยเลย

ไปเรียนก่อนใช่ไหมแล้วก็ต้องเรียนก่อนเพราะว่าพี่กาวพูดไว้เพ
มาช่วงหน้าเรามาลองทำกันดูไหมแม่ เอาให้พี่กาเป็นคนทำ
มีเขาเรียกว่าอะไรมีเขาเรียกจะพอมีฝีมือในการจะไปประกอบอาชีพได้ไหม
ให้พี่กาวดีกว่า งั้นกาวชอบขายของเผื่อนางจะไปขายสายไหม
อันนี้ด้วยจะทำเป็ด ช่วงหน้า เออเออช่วงหน้า
คุณรักมาสอนเรานะคะว่ายากง่ายขนาดไหน